หลังจากจบเกมเมื่อวานที่มีการถ่ายทอดสดในศึกสโมสร

สองต่อสามแต่ว่ายังไม่ตกรอบนะครับเป็นเพียงแค่รอบจัดอันดับในรอบที่สองดังนั้น
เกมรอบแปดทีมนะครับหลังจากนี้เนี่ยต้องสู้เต็มที่
และแพ้ไม่ได้เด็ดขาดหากต้องการจะเป็นแชมป์
ปัญหาเรื่องของผู้ตัดสินเมื่อวานนั้นเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวไปฟังจากวิลาวันอภิญญาพงศ์ครับ
ก็มีช็อตปัญหาเกิดขึ้นนะครับเกมเมื่อวาน
เป็นจังหวะที่ทางเซตสุดท้ายซึ่งเรานั้นก็มีโอกาสที่จะไล่ตามเขามาอยู่
ก็คือการฟาวของวิลาวันแต่วิลาวันก็บอกว่าจริงแล้วไม่ใช่นะครับ
แล้วก็ผู้สีท่านหนึ่งบอกว่าบอลเนี่ยตกพื้นไปแล้วในจังหวะนี้ครับ
ผู้สินสองคนมองคนละแบบนะครับ ผู้สินคนล่างเนี่ยบอกว่าลูกนี้ตกพื้นไปแล้ว
ก็เลยเป็นที่มาของกรสินที่ดูแล้วอาจจะค้านสายตากับช็อตสำคัญนะครับ
ซึ่งผู้สินมาจากญี่ปุ่นครับนี่เป็นปัญหาที่วิลาวันนั้นมองเห็นบอกว่า
ก็เจอกาลสินแบบนี้หลายครั้งแล้วนะครับโดยเฉพาะผู้ตัดสินญี่ปุ่นคิดว่า
จะต้องรวมใจกันนะครับเพื่อให้ผ่านเรื่องแบบนี้ไปให้ได้
ว่าเกมต่อไปอาจจะต้องมีอีกนะครับในเกมนัดสำคัญนะครับ
ชินแล้วเพราะว่าเจอบ่อยค่ะทีมไทยไปไหนก็เจออย่างนี้อยู่แล้ว
ก็พยายามบอกกันอยู่แล้วว่าให้เตรียมสภาพจิตใจมาที่จะเจอกับเรื่องอย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วก็กรรมการญี่ปุ่นด้วยเป็นเรื่องปกติ ก็คงก็คงต้อง คุยกันในทีมว่าเราผิดพลาดอะไร
แล้วก็พร้อมกับที่จะรับมือกับการที่จะเจอกับกรรมการแล้วก็ปัญหาแบบนี้ในเกมต่อๆไปค่ะ
นี่ก็เล่นได้ดีฮะในช่วงเซตแรกเล่นดีฮะ
พอเซตหลังด้วยเขาก็เริ่มจับทางเราด้วยปุ๊บเราก็พยายาม เปลี่ยนแปลงแทคติกอะไรต่างๆอยู่
แต่เราว่าเขาตัวสูงเขาสามารถ สามารถแก้ไขอะไรต่างๆได้ดี
นั้นถือว่าวันนี้ไม่เสียหายอะไรไม่เสียหายอะไร
เราไปปรับแก้ใหม่เรามีโอกาสที่จะกลับมาอีกครั้งได้
วันนี้หยุดพักการแข่งขันหนึ่งวันนะครับโดยรอบแปดทีมสุดท้าย
ถ้าเกิดผ่านไปได้นะครับตามคาดถ้าไม่ผิดพลาดนะครับ
ในรอบรองจะต้องเจอกับทีมจากญี่ปุ่นครับ